เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

ปีโป้ปียนุษย์ประมูลกิจค่ะ

ปีโป้จะนำทุกท่านไปโอ้โหกับความ
รีกับสามชุมชนเก่าแก่ ที่ชาวบ้านร่วมมือกันทำเรื่องราวของการท่องเที่ยว ซึ่งเรามาเริ่มต้นกันที่ชุมชนแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ กับชุมชนคลองกระแชง ชุมชนเก่าแก่
สมัยกรุงศรีอยุธยาวันนี้เราได้พี่โฟก
หัวหน้าชุมชนและแก่นำในการพัฒนา
การท่องเที่ยวมาให้ข้อมูลค่ะ สวัสดีค่ะพี่โฟ กคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปีโป้ก็อยู่กับพี่โฟกแล้วนะคะ ครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนของที่นี่นะคะ
ปีโป้อยากจะให้พี่โฟกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเมืองเพชรบุรีนิดนึงค่ะ
ครับเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่พิเศษอย่างหนึ่งครับ
เพราะว่าเป็นเมืองที่มีการอยู่ต่อเนื่องของคนมาอย่างยาวนานนะครับ
ในตั้งแต่สมัยธราวดีแล้วก็มาสุโขทัยมาอยุธยา
ชุมชนที่มาร่วมกันทำงานกับเราเนี่ยเราเรียกว่าชุมชนย่านเมืองเก่าริมแม่น้ำเพชรบุรีนะฮะ
ก็คือประกอบไปด้วยชุมชนถนนคลองกระแชง ชุมชนวัดเกาะ แล้วก็ชุมชนตลาดริมน้ำ
ซึ่งทั้งสามชุมชนเนี่ยจะอยู่บริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี
แล้วบริเวณที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันนี้ ได้ถูกประกาศตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยให้เป็นเขตพื้นที่เมืองเก่าด้วยครับ ค่ะ
ที่เขาว่ากันว่าเมืองเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นอยุธยามีชีวิต หมายความว่ายังไงคะ?
เมืองอยุธยาในสมัยก่อนเนี่ยถูกพม่าเผาไหม้ทำลายไปหมดแล้วใช่ ไหมครับ ค่ะ ใช่
แต่เพชรบุรีเนี่ยยังคงให้เห็นถึงงานสถาปัตยกรรม อย่างเช่นด้านหลังเนี่ยคือวิหารที่สร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ
รูปแบบงานสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่การก่อสร้างในสมัยยุธยาเนี่ยก็ยังคงอยู่
อย่างเช่น ถ้าเราไปเห็นตัววิหารตัวอุโบสถที่เป็นแอ่นฐานเป็นเรือสำเภาเงี้ยก็ สันนิษฐานได้ว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ค่ะ
ด้านหน้านี้เป็นงานปูนปั้นของช่างเพชรบุรี ชื่อว่าครูพินอินฟ้าแสงนะครับ
เราจะสังเกตว่าปูนปั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่สีเลย สีที่เห็นเนี่ยคือสีของน้ำตาลโตนด นะครับที่ผสมอยู่ในปูนปั้นทำให้สีเนี่ยขับออกมา เป็นงานปั้นองค์ลอยนะฮะอ๋ อ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราจะพูดกันถึงเรื่องภาพ สามดี ก็นี่แหละฮะเป็น สาม มิติขึ้นมาเลย อ๋อ อันนี้ เป็นสามมิติ
นอกจากงานปูนปั้นที่โดดเด่นแล้ว วัดพระพราชัยแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรวบรวมศิลปะชั้นสูงของเมืองไทย
นั่นก็คือหนังใหญ่ที่มีมากกว่า สองร้อย ชิ้น
เป็นครั้งแรกที่ปีโป้เห็นหนังใหญ่เยอะแล้วก็สวยมาก
ครับอันนี้ตั้งแต่ในสมัยช่วงก่อนรัชกาลที่ห้านะครับ

คนที่สร้างหนังใหญ่ชุดนี้คือหลวงพ่อฤทธิ์เป็นเจ้าอาวาสในสมัยโน้น แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของขัวอินโคง
ซึ่งเป็นศิลปินเป็นพระเนี่ยของรัชกาลที่สี่ซึ่งเป็นคนเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังในที่สำคัญสำคัญของรัชกาลที่สี่ครับ
พี่โฟคะ เอกลักษณ์ของหนังใหญ่ที่นี่คืออะไรอะคะ?
คือเอกลักษณ์ของหนังใหญ่เนี่ยนะฮะการเขียนลวดลายเนี่ยความสวยงดงามความคมการตอกรายละเอียดเนี่ยก็จะละเอียดมากแล้วก็เป็นฝีมือที่เหมือนกับเป็นช่างหลวงจริงๆแล้วก็เป็นฝีมือช่างชาวบ้านนี่แหละ

หนังวัวหนึ่งตัวคือหนึ่งผืนไม่มีรอยต่อ
แล้วเขานิยมว่าสมมุติถ้าหนังวัวแม่ลูกอ่อนเนี่ยท้องเขาจะกว้างจะใหญ่เนี่ยแล้วก็จะนุ่มการตอกก็จะง่าย
จุดเด่นของชุมชนคลองกระแชงคือบริเวณนี้มีงานศิลปะโบราณให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชื่นชม
ซึ่งนอกจากจะมีหนังใหญ่โบราณเก็บรักษาเอาไว้แล้ว
ในชุมชนยังค้นพบวัตถุโบราณที่มีอายุตั้งแต่สมัยทวารวดี
ซึ่งคนที่เก็บรักษาก็คือชาวบ้านที่อยู่ในชุมชน อย่างอาจารย์เจี๊ยบสมบัติแม่น้ำเพชรบุรีท่านนี้ค่ะ

นี่คือ แม่ อุ้มลูกให้ลูกดูดนม
ชิ้นนี้อยู่ในสมัยธรวดีเป็นงานปั้น

ส่วนชิ้นนี้สมัยอายุทยาเป็นดินเผา

อันนี้คืออะไรเดี๋ยวต้องจุดไฟก่อน

ตะคันก็คือมันก็คือตะเกียง ตะเกียง
ตะเกียงที่ส่องสว่างเดินไปตามทาง
สมัยก่อนไม่มีอะไรนอกจากใช้เป็นแบบนี้

ก็ยังมีหม้อตาลอีกแบบหนึ่ง

หรือว่ามีตาประจำบริษัทที่ผลิต
หรือว่าโรงงานที่ผลิตหรือหมู่บ้านที่ผลิตนะครับ

นี่เหมือนกันไหมครับ อ๋อ คุณผู้ชม ตาปั๊ม จริงๆด้วยอ่า อ่าลอง ลองปั๊ม ลองปั๊ม
ลองปั๊มดูมันจะพอดีกันเลย นะครับอ่านะครับอ่าฮะอ่า โอ้ ใช่ นี่
ตาปั๊มนะครับนอกจากตรงนี้แล้วเราก็มี ไฮ อะไรอีกคะ
ไลท์ของเมืองเพชรบุรีเลยอันนี้คือของที่ระลึกจากเมืองจีน ชิ้นนี้ ค่ะ
คือคันช่องในสมัยราชวงศ์ถัง

เวลาส่องก็ต้องขัดให้มันวาวเหมือนเตาลีดแล้วก็ส่องหน้า

แบบในหนังจีนอะเป็นป้ายยาสิทธิ์อะ

พ่อค้าวานิช ได้มาจากเมืองจีน ค่ะ

เป็นตัวแทนของประเทศจีน นะครับ ค่ะ
ไฮไลท์ของชุมชนคลองกระแชง

เพราะในชุมชนยังมีสถานที่

ให้เราได้เยี่ยมชมกันอีกเยอะแยะ

ของเมืองไทยอย่างมณัฐจันยง

ที่ทุกคนรู้จักก็คือเรื่อง

พระเอกหนังตลอดกาลอย่างมิตรชัยบัญชา
ก็พลาดบ้านหลังนี้ไม่ได้เลย

ของพระเอกคนนี้อีกด้วย
เจออีกทีสี่คน
จริงๆเหรอ ไม่เคยดู คุณเป็นอินทรีแดงตัวจริงใช่ไหมคะ คุณนะคิดเอาเองก็แล้วกันครับ ว่าแต่คุณ
เป็นใครกันล่ะ ฉันชื่อรัชนีค่ะ รัชนีสิทธุอาภา เป็นลูกของนายพลเรือตรีหลวงสิทธุอาภา คุณเคยได้ยิน
คุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าความรู้สึกของ
ปีโป้นะ เหมือนได้ย้อนกลับไป

ยังไงก็ไม่รู้ค่ะได้มานั่งดู
ภาพยนตร์เก่า

ทั้งสามชุมชนที่ทำเรื่องท่องเที่ยว
เขามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน

เรามาต่อกันที่ชุมชนวัดเกาะ

ของวัดเกาะแก้วสุธาราม

งานนี้เราได้อาจารย์เจี๊ยบ
จากสมบัติแม่น้ำเพชรบุรี

ก่อนที่จะเข้าไปชมงานจิตกรรม
ขออนุญาตปิดไฟเพื่อความเซอร์ไพรส์

จิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอามาจากไตรภูมิพระร่วง
ก็คือเป็นเรื่องราวจากไตรภูมิ พระร่วง ไตรภูมิพระร่วงครับ

แต่ถ้าเป็นภาพนี้คนจะสื่อความหมาย

ครูเจี๊ยบรู้ได้อย่างไรว่า

มาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาจริงๆ อ่า
ผมไปเห็นรอยจารึกหรือรอยเขียนไว้ว่าพศสอง

ตรงนี้เขาเขียนว่าพุทธศักราชสองสองเจ็ดเจ็ด
ถามว่าอยู่ในสมัยสองสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยสมัยไหน
ก็สมัยอายุทยาถามว่าใครเป็นกษัตริย์ในสมัยนี้

สีต่างๆเนี่ยทำจากอะไรบ้างคะ

สีฝุ่น สีฝุ่นสีฝุ่นต่างๆ
บางทีก็เอาดินแดงเนี่ยเอาหินแดงเนี่ยมาสกัด

ส่วนสีดำก็เขม่าถ่านอะไรต่างก็แล้วแต่

และอย่างในการจิตกรรมฝาผนังถ้าวาดตัวพระพุทธเจ้า

ทำมาจากทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์.

ตั้งแต่ที่ปีโป้ได้เข้ามาที่นี่นะคะ
ปีโป้สัมผัสได้ถึงความ วิจิตรงดงาม
ของช่างที่เป็นช่างพื้นบ้านด้วยใช่ไหมคะ

แต่อย่างใดใช่มีความแบบงดงามมาก
และที่สำคัญนะปีโป้รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
แล้วก็ได้เกิดมารับรู้เรื่องราวต่างที่น่าประทับใจแบบนี้
ต้องขอขอบคุณครูเจี๊ยบมากๆเลยนะคะ
ที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆทำให้ปีโป้เนี่ย ซึ้ง ครับ
แล้วก็ประทับใจถึงเรื่องราวเกี่ยวความเป็นมาลากเง่าของปีโป้นั่นเองค่ะ
และนี่คือเสน่ห์การมาเที่ยวภายในชุมชนเก่าของเมืองเพชรบุรี
เพียงแค่เราลองเปิดใจมาสัมผัสกับชุมชนให้มากขึ้น
ปีโป้ว่าเราจะได้เจออะไรดีๆ ชาวบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ

ช่วงหน้าปีโป้จะพาไปชิมของอร่อยของเมืองเพชรบุรีกัน
มันละมุนบอกไม่ถูกอะคุณผู้ชม
คือมันต้องมาลองเองจริงอะค่ะ
โอ้โห ไทยแลนด์

ฆ่าชาวเบอร์หรือใช่ติดต่อละล่ะ